ซึ่งไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ก็จะถ่ายทอดสด สอง คู่ในวันนี้
โดยทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะก็เกาะติดบรรยากาศ
ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานตลอดทั้งวันนะคะ

ติดตามได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อ
ค่ะ ก่อนที่การแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพ
จะเริ่มขึ้นนะครับจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับ
ที่ได้มีการสั่งจองมาก่อนหน้านี้ครับ
ซึ่งตลอดทั้งวันครับก็มีประชาชนที่ได้สั่งจองมาแล้วนะครับ
เดินทางมารับบ็อกเซตกันอย่างต่อเนื่องครับ
โดยทางเจ้าหน้าที่นะครับก็ได้เริ่มเปิดให้ผู้ที่สั่งจองสินค้า
รับสินค้าได้ตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาจนถึงยี่สิบสามนาฬิกาครับ
ซึ่งตั้งแต่เปิดรับสินค้าก็มีผู้ที่สั่งจองนะครับ
เดินทางมารับสินค้ากันอย่างต่อเนื่องนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการแยกเลนสำหรับการรับสินค้าตามสมาชิกในวงนะครับ
ก็ได้สั่งจองมาก่อนหน้านี้ในราคา สามพัน บาทครับ
ภายในกล่องนะครับก็จะมีเสื้อทีมชาติหมายเลขสี่สิบ
พร้อมกับสลักชื่อสมาชิกในวง
มีบัตรชมการแข่งขันทั้งสองวัน
รวมไปถึงมีหมวกของช้างศึกนะครับ
และของที่ระลึกสุดน่ารักอีกมากมาย
เรียกได้ว่าแฟนที่ได้รับ box set ไปต่างก็มีรอยยิ้มอย่างมีความสุขทีเดียวครับ
ทุกคนบอกว่าก็รู้สึกดีใจนะครับที่จะได้ชมฟุตบอลที่มีสตาร์ระดับโลกในครั้งนี้
เรียกพูดอะไรบอก ปันครับผม อยู่ที่ใจมึงอะ
จอง สามพัน ครับอยู่ในคิว กล่อง

มีกระเป๋าครับ ซื้อให้มันนะครับ ของเยอะ

อ๋อแล้ววันนี้ก็คือพอเป็นโอชิของใครคะ

ดีครับดีครับทำให้แบบมีสีสันมากขึ้นครับแบบ
เมื่อเมื่อตีหนึ่งนะครับ
มาตีหนึ่ง อันนี้ก็เดี๋ยวรอดู

จะเริ่มในเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาที

โดยจะเริ่มจากการเปิดตัวซิงเกิ้ลใหม่

จะได้ฟังที่แรกที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
พร้อมทั้งจะมีการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน

ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที

ก็คือเรื่องของการจราจรเพราะว่าในวัน
กีฬาแห่งประเทศไทยหลังจาก สิบสอง นาฬิกา
จะไม่อนุญาตให้นำรถยนต์ส่วนตัว

เนื่องจากมีพิธีพระราชทานปริญญาบัติ

และฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ

โดยรถยนต์สาธารณะจะสะดวกที่สุดครับ

ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ
ครั้งที่สี่สิบหกยังคงมีจำหน่ายนะครับ

โดยสามารถชมได้ทั้งสองคู่ในบัตรเดียวนะครับ

สิบสอง นะครับ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป

ราชมังคลากีฬาสถานวีรวิทย์เจริญเชื้อ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ